อีกไม่กี่วันก็วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักแล้วนะครับ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาผิดหวังเจ็บช้ำมากเลย
คือเมียของเขาเนี่ยกลายไปว่าไปอยู่กับผู้ชายคนอื่น

งานนี้มีคนเจ็บสะบักสบอมอาการโคม่าเลยนะครับ

โดนกระทืบโดนซ้อมจนน่วมเลยอะพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจกู้ภัยก็รีบไปที่จุดเกิดเหตุ

อยู่ในพื้นที่ตัวเมืองชนบุรีครับ
พาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
แล้วคนที่ทำให้ผู้ชายคนนี้สะบักสบอมเนี่ย

ในเอคนก่อเหตุไม่หนีไปไหนนะครับ
ยืนรออยู่ในจุดที่เกิดเรื่อง

แล้วเขาเล่าให้ฟังผมแค้น
คือเหมือนว่าเมียผมนอกใจแล้วมาอยู่กับผู้ชายคนนี้

แหมลูกผู้ชายมันหยามแบบนี้มันเกินไป

ก่อนหน้านั้นเมียรักของเขาเนี่ย
ทำงานอยู่ที่บางประกงฉะเชิงเศร้า
เขาก็ไปส่งเมียที่ทำงานที่บางประกงนะครับ

ก็ไปส่งที่ทำงานเรียบร้อยที่บางประกง
แต่ด้วยความสงสัยเอ๊ะท่าทีมีพิรุษ

พอเมียส่งเข้าที่ทำงานเสร็จปั๊บเนี่ย

วันนี้เห็นว่าเขา ลาหยุดนี่เมียคุณน่ะ ค่ะ
อ้าวโกหกทำไม

ตามมาจนกระทั่งไปถึงที่ห้องแถว
ในพื้นที่ชนบุรีนี่ข้ามจังหวัดเลยนะฮะเอาลูกน้อย เป็นผู้หญิงอายุสามเดือนมาด้วยครับ
ค่ะ อุ้มลูกมาตามเมียฮะพาลูกมาตามแม่ พอเห็นว่าเมียอยู่ในห้องแถวเนี้ย
แล้วอยู่กับผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยเขาโกรธแล้ว มองดูส่องดูผ่านประตูจนกระทั่งมั่นใจ
หลังจากนั้นเถียงกันครับแล้วกระทืบชายอีกคนจนบาดเจ็บ
ตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุไปที่โรงพักดอนหัวร่อแล้วนะครับ
ดูภาพหลักฐานวงจรปิดหน่อยก็แล้วกันครับวินาทีที่คนก่อเหตุเนี่ย
ขับรถมาจอดอยู่ข้างถนนดูนะครับเที่ยงคืนสิบนาที
ผู้ชายคนนี้ลูกศรสีแดงชี้จอดรถเสร็จปั๊บเดินเข้ามากำลังจะไปที่ห้องแถวจุดเกิดเรื่อง
หลังจากนั้นพอเขาไปถึงที่ห้องแถวครับตัดภาพไปดูกันต่อ
เข้ามาถึงปั๊บยังไม่ผีผลามเปิดประตูนะครับ
คุณผู้ชมพี่มิ้วส่องดูก่อน ส่องดูแบบนี้เอาให้ชัวร์ อืม
อ่าเห็นแล้ว เมียฉันอยู่ในห้องนี้กับผู้ชายอีกคนหนึ่ง ค่ะ
พอชัวร์ปั๊บเขาเปิดประตูเลยครับเขาพยายามเปิดประตูโดยที่ไม่เคาะด้วยนะฮะ
ดูจังหวะนี้ครับเปิดประตูดึงดึงดึงดึงเสร็จแล้วพอประตูเปิดเนี่ยนะฮะ
ไฟในห้องเช่าเนี่ยยังปิดอยู่เขาเดินเข้าไปเลยครับ
เปิดประตูมุงลวดแล้วผลักเดินเข้าไปเลย อีกจังหวะหนึ่งครับ
จะเห็นนะฮะคือกล้องวงจรปิดเนี่ยหลังจากนั้นไฟในห้องเปิดแล้ว
ค่ะแล้วเหมือนมีการผลักกันไปผลักกันมาหรือเปล่าฝ่ายหญิงฮะ
วิ่งออกมาแล้วมาขอความช่วยเหลือห้านาทีผ่านไปครับแล้วก็มาเถียงกันอีก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คาดว่าจังหวะนั้นเนี่ยมีการยื้อกันอยู่แบบนี้ฮะ
ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยชายอีกคนเนี่ยถูกซ้อมไปแล้วหรือเปล่า
สักพักหนึ่งผู้หญิงวิ่งหน้าตาตื่นเลยคาดว่าอาจจะไปขอความช่วยเหลือ
แล้วฝ่ายชายก็ตามมาด้วยครับ จากนั้นไม่นานพอตำรวจทราบเรื่องก็พากัน
มาถึงแล้วก็คุมตัวคนก่อเหตุนี้ไปโรงพักนี่คือภาพหลักฐาน
เด็จนะฮะวินาทีที่เกิดเรื่อง และวินาทีที่คนเจ็บเนี่ยถูกซ้อม
อยู่ภายในห้องเช่านั่นเองฮะนี่นะครับโอ้รุนแรงมากนะและอุ้มลูก
ไปด้วยอะ นั่นน่ะสิคะคือทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยลง
พื้นที่ไปตรงนี้เลยจุดที่เกิดเหตุเลยเป็นห้องแถวอะนะ
เจ้าของห้องแถวเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าค่ะนาย
วัชรพงศ์ บอกว่าก่อนเกิดเหตุนอนดูหนังอยู่เลยได้ยิน
เสียงดังก็เลยออกมาดูเห็นคนเจ็บถูกทำร้ายจนสลบไป
แล้วอะค่ะ ส่วนในเอผู้ก่อเหตุ ก็โมโหด่าเมียใหญ่เลย ก็
คือด่าในลักษณะที่ว่าทำไมถึงทำแบบนี้ แล้วก็มีคนโทร
แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยอะนะคะคือคนเจ็บอาการสาหัสอยู่
ไอซียูเลยนะ โอ้โห และความจริงก็คือ คนเจ็บเป็นอดีตสามี
คนแรกของผู้หญิงค่ะ เออ หลังจากนั้นก็รู้ว่าไปมี เอาเหรอฮะ
สามีอีกคน ส่วนในเอผู้ก่อเหตุคือสามีคน
ล่าสุดต้องไล่เรียงสามีแบบนี้นะ นี่เหตุการณ์มันเป็นแบบ โอ้โห

มีเสียงแบบปึ้งปึ้งแบบเหมือนคนเดินเข้ามาผมก็รีบออกมาเลยครับ
ตอนที่ ออกมาเห็นเนี่ยผู้ชายเนี่ยเขาพูดอะไรบ้างไหมด่าเมียเขาไหมฮะ เขาด่าว่ายังไงฮะ ด่าครับ
ผมอยู่ว่าวันเนี้ย อืม เออเออ อืมเหมือนเขาเลิกกันไป แต่เขาแบบเขาไปไปมามา
เพราะว่ามึงเดี๋ยวมึงมาเดี๋ยวมึงไปเดี๋ยวมึงมามึงไป
หัวนู้นก็ยังอยู่หัวนี้ก็ยังนั่น
สุดท้ายกลับมาเนี่ย ผัว ผัวเก่า ซวยอีก เออ สุดท้ายกลับมามันมีเรื่องตัวเก่าซวยอีก
เจ้าของห้องแถวก็เลยบอกว่าตอนนี้คนเจ็บยังยังรักษาตัวอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวก็ต้องมาคุยกันแหละว่ายังไงดีจะให้เช่าห้องต่อไหม
กลัวจะมีปัญหาอีกอยากจะให้ย้ายออกไป
เพราะกลัวว่าจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนร่วมห้องที่เขาเช่ากันอยู่ใกล้ตรงนี้ด้วย
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่ก่อเหตุข้อหาบุกรุก
และทำลายทรัพย์สินค่ะ ต่อมาครับคุณนัทปิยชาตินักข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
กลับไปณจุดเกิดเหตุอีกครั้งรอบนี้เนี่ยเราไปเจอกับลูกพี่ลูกน้องของฝ่ายหญิง
นะฮะคุณวิศนุครับพักอยู่ห้องข้างกันเลย
กับห้องของคนเจ็บอะ ก็ตกใจเหมือนกันเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ออกมาดูนะฮะอ้าวช่วยไม่ทันแล้วน่วมซะแล้วนะครับ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคือญาติของเขาคือฝ่ายหญิง
อยู่กินกับ นายชาญคนเจ็บจนมีลูกด้วยกันสองคนเป็นผู้หญิง
คนโตสี่ขวบคนเล็กสองขวบนะครับแล้วก็เลิกกันไป
ฝ่ายหญิงไปได้ผัวใหม่ครับก็คือคนก่อเหตุคนนี้แหละ
จนกระทั่งมีลูกผู้หญิงด้วยกัน อายุไม่กี่เดือนเอง ที่พาลูกมาตาม แม่นะครับ อื ม
หลังจากเลิกกันกับนายชาเนี่ยนายชาเขาก็อยู่ตัวคนเดียวนี่นะฮะ
แล้วก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเลิกกันเด็ดขาดแล้วนะ
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจู่ทำไมฝ่ายหญิงเนี่ยหวนกลับมาลมพัดหวนหรือเปล่า
แล้วก็มาเกิดเรื่องราวแบบเมื่อคืนนี้ครับ
น่าจะเป็น ปีสองปีแล้วมั้งครับ แต่ เขาก็บอกว่าเขาไม่ไม่ไม่ยุ่งไม่อะไรนะ จากไปแล้วครับผมไม่รู้เลยนะครับเพราะว่าผมถามเขาก็ปิดผมตลอด เขาบอกว่าไม่ได้ยุ่งกับพวกนั้นแล้ว เพราะว่าน้องน้องผมนี่ผมผมก็พวก เฟซบุ๊ก อะไรผมก็บล็อกหมก็คือจบจากกัน ดแล้วเพราะว่าตั้งแต่เลิกกันกับคนนี้คือไม่ยุ่งแล้วครับ